ช่วงนี้ดูบทบาทของนายกเศรษฐาในเวทีโลกหน่อยคุณผู้ชม

ในการสร้างภารกิจของเราและสร้างการเริ่มขึ้น

เดี๋ยวนี้เราจะสร้างความสุขของเรา
ขอบคุณครับ

ที่ยืนยันถึงบทบาทของไทยในเวทีโลก
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเราตัดมาให้แค่นิดเดียว

นายกเศรษฐาก็พูดถึงรัฐบาลของประเทศไทย

ให้กับรัฐธรรมนูลและค่านิยมที่เป็นประชาธิปไตย
ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน

ร่วมกับพันธมิตรและประชาคมระหว่างประเทศ
นายกเศรษฐาย้ำว่าไทยพร้อมรับมือกับความท้าทาย

ทั้งการเสริมสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน
การส่งเสริมสิทธิมนุษยชน
การแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโลก
หรือการส่งเสริมด้านการสาธารณสุข

คุณผู้ชมตอนแปดนาฬิกาสามสิบนาที

หรัฐ ท่านนายกเศรษฐาก็ไปที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กครับ

เป็นรองประธานกรรมการตลาดหุ้นนิวยอร์ก
แล้วก็พูดถึงทิศทางการพัฒนาตลาดทุนของไทย
แล้วก็มีช็อตสำคัญคุณผู้ชมฮะทุก
ทุกครั้งก่อนจะเปิดตลาดทำการซื้อขายเนี่ย
นี่คุณผู้ชมฮะไปดูตอนนั้นหน่อยครับ นี่แหละครับ ตอน เก้านาฬิกายี่สิบแปด นาทีก็เริ่มสั่นระฆัง Opening Bell
เพื่อเปิดทำการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์ที่